เหตุการณ์ระทึกที่ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นที่จังหวัดนครนายก
เขาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะ
แล้วครูดเอามอเตอร์ไซคันหนึ่งที่อยู่หน้ารถไปกับถนน

นี่คือขับชนแล้วหนีหรือเปล่า
เดี๋ยวเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะดูคลิปก่อนค่ะ
นี่คือจังหวะตอนเกิดเหตุคุณผู้ชมคะอาจจะเห็นแบบไม่ได้ชัดมากแต่ว่าก็พอจับภาพได้มอเตอร์กระบะไปแล้วสี ดำ แล้วเห็นเป็นประกายไฟแลบๆ ไปกับพื้นถนน โอ้ โฮ ใช่
เนี่ยคือข้างหน้านะมีมอเตอร์ไซค์อยู่นะนั่นน่ะ ค่ะมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ด้านหน้ารถกระบะนะคะ
คุณป้าที่อยู่ในร้านขายของชำเองก็ตกใจเพราะว่าเสียงมันดังมากลุกขึ้นมาดูนี่เป็นกล้องวงจรปิดที่อยู่ในร้านขายของชำตรงนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมคะคือจับภาพไปได้นะคะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยนี่เกิดอะไรขึ้น
รถกระบะขับชนแล้วหนีใช่ไหมตรงบริเวณโรงพยาบาลบ้านนาจังหวัดนครนายก
กระบะคันนี้เป็นกระบะสี่ประตูสีดำนะคะสุดท้ายไปจอดอยู่ตรงบริเวณโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ
จะเห็นว่ารถกระบะเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกระจกข้างขวาแตกเป็นรู
และบริเวณด้านหน้าก็มีมอเตอร์ไซค์อัดติดอยู่กับตรงบริเวณเนี่ย
หน้ากันชนหน้าเลยนี่เนี่ยค่ะเป็นมอเตอร์ไซคันนี้นะคะ
ยามาฮ่าสีน้ำเงินแล้วมีคนเจ็บสองรายด้วยกัน
คนแรกคือนายอภิชาติค่ะหรือว่าไนเติ้ลอายุยี่สิบเก้าปี
คนนี้คือคนขี่มอเตอร์ไซค์แต่เขาไม่ได้มากับรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกครูด
นะคุณผู้ชมได้ฟังเขาถูกกระจกบาดที่แขนขวาฝ่ามือแล้วก็นิ้ว
ส่วนอีกคนนึงคนขับรถกระบะคันสี ดำคือนายณัฐ พงษ์ย้อยสนิทหรือนาย แนทอายุสามสิบปี นี่เราโดนแค่ตรงนี้ใช่ไหมลูกเรา จบ ปากเนาะ
แน็ตคนขับกระบะมีแผลถูกแทงที่แขนซ้ายแล้วมีกันไกลด้ามหัก
คุณผู้ชมดูกันไกลนะที่มันเป็นอาวุธมีเส้นผมติดอยู่ด้วยนะคะ
กันไกลอันนี้เกิดอะไรขึ้นอภิชาติค่ะเขายอมรับแบบนี้
ไม่ใช่คือคนขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าในเติ้ลเขาบอกเขานี่แหละเป็นคนใช้กันไก่
แทงกระจกรถของนายนัทพงศ์เพราะตัวเองถูกท้าทายผ่านทางโลกออนไลน์
แล้วบังเอิญมาเจอคู่กรณีกลางถนนตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดรถขวางถนน
ผมนี่แหละเอากันไกลไปแทงกระจกจนกระจกของอีกฝั่งนึงอะ
กระจกรถเขาแตกหลังจากนั้นเขาก็ขับรถออกมาเหยียบมอเตอร์ไซค์ของผม
ทีนี้ผมเนี่ยแหละขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของพลเมืองดีก็พลเมืองดีน่ะ
เขาเข้าใจคิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ชนแล้วหนีเขาก็เลยให้ทางด้านในอภิชาติซ้อนมอเตอร์ไซค์มาถึงหน้าโรงพยาบาล
ตรงจุดที่ตัวอีกฝ่ายนึงก็คือนายนัทพลเนี่ยขับรถมาจอดหน้าโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ
แล้วเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เอาอาวุธเนี่ยแทงอีกฝ่ายนะมีการชกต่อยกันด้วยค่ะ
โลกออนไลน์มีหลักฐานอะไรทุกอย่างชัดเจน
หลังจากที่ถูกเอาไอ้กันไกลเนี่ยแทงเข้ามาที่กระจก

เขาตกใจขับรถหนีเหยียบเอามอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีอีกฝั่ง

สุดท้ายเขาถูกแทงอีกวิ่งหนีตายเข้าโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อมีเรื่องกันมาแบบนี้
เดี๋ยวขอสอบสวนนะให้ชัดเจนก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
ก็เดี๋ยวรอให้ผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายดีขึ้นก่อนค่ะ